แต่เขาไปประกาศเชิญชวนให้คนไปเล่นการพนัน

ไม่ได้ชวนให้ไปสมัครนะอันนี้ผิดกฎหมาย

นำกำลังบุกไปจับวงไพ่โปเกอร์ได้
โอ้โหนักพนันเล่นกันสนุกทีเดียว
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
เข้ามาเข้ามา ไปไปไป ตำรวจนะตำรวจ ไปเข้าไปเข้าไป นั่งนั่งนั่งนั่งลงนั่งลง นั่งโต๊ะเลยนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะ เอาโทรศัพท์วาง
ห้องนี้นี่นะดูจากภายนอกเหมือนเป็นบ้านเป็นแบบรีสอร์ทปกติด้านใน
แต่ว่าด้านในเหมือนบ่อนเป็นบ่อนเลยแหละมันมีโต๊ะโป๊เกอร์เต็มไปหมดเลย
นี่เป็นภาพของนาทีที่ชุดลาดตระเวนออนไลน์สื่อภาคสองบุกเข้าไปค้นบ้านหลังนี้ครับ
บ้านหลังนี้อยู่ถนนรอบเขาสามมุกตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปจับกลุ่มนะฮะนายพัศกรอายุ สามสิบเจ็ด ปีพร้อมกับนักพนันชายหญิงเล่นไพ่โป๊กเกอร์กัน
ประมาณสักสิบเก้าคนผู้ชายสิบแปดคนผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
ผลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีท่านภูมิกับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่าได้รับรายงานมาจากชุดลาดตระเวนออนไลน์ภาค
สองเดี๋ยวนี้เขามีชุดอย่างนี้แล้วนะลาดตระเวนออนไลน์ภาคสอง
นี่ไปเจอเพจพัทยาโป๊กเกอร์คลับลงข้อความประกาศเชิญชวนเลยมาเล่นการพนันกันอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
ถ้าเกิดเดินทางจากต่างจังหวัดใช่ไหมมีที่พักให้ฟรีด้วยนะ
แต่ใครสนใจต้องสมัครก่อนต้องสมัครก่อน แปดพันแปดร้อย บาท แล้วคุณจะได้ชิปเอาไว้นะ
สักสี่หมื่นแล้ววันนัดหมายกันแล้วก็ไปเล่นกันและพร้อมกับชิปที่คุณสมัครเอาไว้เลย
สุดท้ายตำรวจเขาเข้าไปแล้วไปสืบสวนจนสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุด
โอ้โหแล้วชวนกันแบบโอ้โหผ่านออนไลน์นี่โจ๋งครึ่มเลยทีเดียวนะไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลย
การจับกลุ่มครั้งนี้นะคะจับนักพนันไปสิบเก้าคนของกลางเนี่ยเพียบแล้วค่ะ
ทั้งยอดชิปการพนันที่เล่นเป็นเงินกว่า สามล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทไพ่สามสำรับ
นาฬิกาบอกเวลาสามเครื่องโต๊ะพนันสามตัวเก้าอี้ยี่สิบสี่ตัวเนี่ยแล้วพลตำรวจตรีธีรเดชนะคะ
ก็ท่านก็บอกแบบนี้นะทั้งหมดเนี่ยให้การรับสารภาพเออมันเห็นแบบนี้มันต้องสารภาพแล้วนะ
อย่างที่บอกค่าสมัคร แปดพันแปดร้อย ได้ สี่หมื่น ชิป อืม และผู้ชนะนะคะก็จะได้เงินรางวัล หกหมื่น บาท
ก็จะมีส่วนแบ่งจากผู้ที่เข้าเล่นเนี่ยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีการจัดการเล่นพนันครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งที่สองละ
ก็ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลไม่ได้ไลฟ์อะไรนะแต่ว่าการเชิญชวนมันทำผ่านออนไลน์ไง
โอ้โห นะฮะสุดท้ายก็จับกลุ่มแล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือลักลอบเล่นการพนันไพ่โป๊กเกอร์

แล้วก็ไม่มั่นใจนะจะเป็นคลัสเตอร์โควิดหรือเปล่านะ